สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โบราณเขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้ตะกอนนอนก้น
ต้องคอยเขย่าขวดไว้ วันนี้เนี่ยหยิบเอาเรื่อง
การแก้ปัญหาราคาโรงพยาบาล ราคายาแพงโรงพยาบาลเอกชน
มาตามกันอีกทีนึง คอยเขย่าไว้ อย่าให้เรื่องเงียบ
ถ้าเรื่องเงียบแล้วเนี่ยเดี๋ยวกระบวนการแก้ปัญหา ก็จะช้า
กระบวนการแก้ปัญหาคนก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหนฉะนั้น
วันนี้ก็ต้องมาดูว่ามีความคืบหน้าอะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่ง
มาจากฝ่ายของอธิบดีกรมการค้าภายใน คุณวิชัยโภชนกิจ
ซึ่งท่านเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากในฐานะที่ เป็นอธิบดีกรมการค้าภายใน
และเป็นเลขาของคณะกรรมการที่เกี่ยวกับเรื่อง ควบคุม สินค้าที่ต้องแจ้งราคานั่นแหละ
ท่านอธิบดีบอกอย่างนี้ครับว่า
กรมได้ร่วมกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ของจุฬาวิเคราะห์โครงสร้างต้นทุนยาอันนี้ก็เป็นข่าวที่เรา
กันอยู่แล้ว ต้นทุนยาที่โรงพยาบาลเอกชนกว่าสามร้อยแห่ง
ได้ยื่นราคาซื้อขายมาให้กับกรม แล้วพบว่ายังไงครับ
พบว่ามีการคิดราคายาที่ไม่เหมาะสม แล้วที่น่าเจ็บใจก็คือท่านบอกอย่างนี้
โดยเฉพาะกลุ่มโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ที่มีบริษัทโรงพยาบาลในเครือ หลายโรง
มีอำนาจในการต่อรองราคาที่ซื้อราคาซื้อสูงกว่าเพราะต้องซื้อเยอะๆนี่มีโรงพยาบาลหลายโรง
ต้นทุนในการซื้อยาก็ถูกกว่า เพราะมีอำนาจต่อรองมากกว่า
แต่ว่า กลับเอายามาขายในราคาที่แพงกว่าโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลเดี่ยว
เป็นโรงพยาบาลแบบมูลนิธิซึ่งอำนาจต่อรองก็น้อยกว่า
และก็ ซื้อยาในราคาที่ต้นทุนสูงกว่าด้วย ดูสิครับ
ฉะนั้นกรมก็จะนำผลศึกษามาวิเคราะห์ และให้คณะ พาณิชยศาสตร์ดูว่า
กำไรมาตรฐานของยาแต่ละชนิดเนี่ย ควรจะเป็นเท่าไหร่เอออันนี้ก็ต้องรอหน่อย
พอได้ ข้อมูลได้บทวิเคราะห์อย่างนั้นแล้วเนี่ย
ก็จะมีแนวทางดำเนินการต่อ ถ้าโรงพยาบาลไหนยังคิดราคาแพงแบบสุดโต่ง
ก็ต้องเข้าไปจัดการ แต่ตอนนี้กรมจะใช้มาตรการ
จากเบาไปหาหนักก่อน ทางที่สองตามไปดูที่คนนี้ครับ
ผู้ช่วย ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
สุจิตรา ตุลยาเดชานนท์ อาจารย์คณะ พาณิชยศาสตร์และการบัญชี
ท่านบอกว่าผลศึกษาพบว่าต้นทุนยาของโรงพยาบาล ไม่มีความสัมพันธ์กับขนาดธุรกิจ
แล้วยังพบว่าโรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลและในจังหวัดท่องเที่ยว
ตั้งราคาขายยาสูงกว่าพื้นที่อื่นๆ
ซึ่ง ธรรมชาติการทำธุรกิจ บริษัทใหญ่ก็มีอำนาจต่อรองสูงและซื้อยาในราคาถูกกว่าอยู่แล้ว

เช่นยาแก้ปวดลดไข้

ทั้งนี้จะวิเคราะห์ต้นทุนยา

ต้นทุนเวชภัณฑ์และบริการ

ต้นทุนยาโรงพยาบาลเอกชน

ตามโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้

ที่ขายต่ำที่สุดคือ
เอากำไรน้อยหน่อยไปขายหนึ่งบาท

จากสี่สิบแปดสตังค์เอาไปขาย

ยาลดความดัน

ไปตรวจไปตรวจมาขายอยู่ที่
ตั้งแต่สองบาทถึงห้าสิบหกบาท
ถามว่าขายในราคา

ขายอยู่สองบาทถึงหกสิบเอ็ดบาท

ได้ราคาเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ยารักษาลมชัก

บางแห่งขายพันสามครับ
บางแห่งขายสามร้อยไม่ใช่สามบาท

บางแห่งไปขาย หนึ่งพันสามร้อย ครับ

เอาการคิดกำไรราคายา

ราคา แพงกว่า
สูงกว่าต้นทุนขนาดนี้

เออโรงพยาบาลใหญ่

คิดค่ารักษาพยาบาลใกล้เคียงกันหมด

คิดค่ายาใกล้เคียงกำหนด โรงพยาบาลพวกนี้ควรจะขายยา ต่ำกว่าโรงพยาบาลอื่นๆ

บริษัทยาเขาต้องลดราคาให้อยู่แล้ว

แล้วยังเอากำไรมากกว่า

ต้องตามมาให้กำลังใจอธิบดีกรมการค้าภายใน

ของจุฬาบัญชีซึ่งเขา

พอวิเคราะห์ได้ออกมาแล้วทีนี้แหละ

เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องจ่ายเงินแพง

ค่า บริการทางการแพทย์

คนที่ไปนอนโรงพยาบาล

ให้ ดูตาหน่อย
ดูโน่นดูนี่ถามไม่กี่คำไปแล้ว

หามาตรฐานไม่ได้เลยครับ

ฝากอธิบดีกรมการค้าภายในด้วยว่า

เรื่องการบริการทางการแพทย์

เรื่องค่าบริการเรื่องนั้นเรื่องนี้

แต่ว่าเอาเป็นเรื่องๆไป
ตอนนี้จัดการค่ายาให้ได้ก่อน
แล้วถ้าจัดการค่ายาได้

เอากำไรกันแต่พอสมควร

คนไข้ไม่เดือดร้อนจนเกินไป

ว่าด้วยเรื่องค่าบริการรักษาทางการแพทย์

เดี๋ยวนี้ ราคาโรงพยาบาล

เขาเข้าที่เขามีมาตรฐานแล้ว

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
เรามาตามติดกันเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณครับ